เราก็ตามแง่มุมมาให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทุกปีครับช่วงสงครานก็คือการทะเลาะวิวาสนะครับ
ปีนี้มีหลายพื้นที่แล้วก็มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เอาไปลงสังคมออนไลน์
แน่นอนว่านอกจากคนที่เป็นวัยรุ่นแล้วเป็นคู่อริต่อยตีกันแล้วจะเดือดร้อนกันเอง
คนที่ไปเล่นน้ำสงครานในพื้นที่ต่างๆก็เดือดร้อนไปด้วยไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไปเลย
เหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้
บริเวณถนนราชดรดำริอำเภอเมืองปราจีนบุรีหน้าสำนักงานนิสสันปราจีนบุรี
ซึ่งบริเวณนี้มีการทะเลาะวิวาดกันทุกปี
แต่ละปีมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมพื้นที่แต่ยังคงมีแก๊งวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาท
ปีนี้ก็ยังคงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นอีก
ส่วนเสียงปืนช่วงท้ายคลิป ผู้โพสต์ระบุว่าเป็นเสียงปืนของตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือแต่ต้องใช้เวลานาน
เนื่องจากถนนสายนี้มีประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์กันจำนวนมาก
ขณะที่มีผู้บาดเจ็บสาหัสสามคน
ทั้งหมดบาดเจ็บจากการถูกแทงที่หน้าท้องและอก
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
นายนัทธวุฒิวงประสาทหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ตัวเองพร้อมเพื่อนรวมตัวกันมาเล่นน้ำสงกราน
ทำให้ทั้งสองกลุ่มกว่า ยี่สิบ คนตะลุมบอลกัน
จนตำรวจเข้ามาระงับเหตุการณ์
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุการทะเลาวิวาสกันในครั้งนี้
เพราะกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มอาจมีเรื่องกันมาก่อน
เมื่อมาเล่นน้ำสงกรานแล้วเจอกันจึงก่อเหตุทะเลาะวิวาท
ไปดูอีกพื้นที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทที่ตลาดเกาะโพจังหวัดชนบุรี

แต่ก่อนที่ผู้หญิงคนในคลิปจะถูกถีบเข้าไปที่ใบหน้า

ชายคนที่อยู่บนรถกระบะมีอาการเมาสุรา
แล้วไปจับหน้าอกของหลานสาวชายที่สวมกางเกงขาสั้น
ขณะที่ผู้หญิงที่สวมชุดไทยสบายสีเหลือง
ก็คือภรรยาของชายที่สวมกางเกงขาสั้น
เป็นจังหวะที่เธอกำลังขึ้นไปบนรถกระบะกลับโดนถีบเข้าไปอีก
ทำให้ชายสวมกางเกงขาสั้นโกรธ
จึงกระโดดขึ้นไปลากคอชายเมาสุราที่อยู่บนรถกระบะ
ก่อนจะรัวหมัดเข้าไปหลายครั้งจนสลบ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเหตุกลุ่มวัยรุ่น
พากันรุมตะลุมบอลกันจนสลบ
ระหว่างนั้นก็ได้มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามปรามทั้งสองฝ่าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางงานสงกรานที่จัดขึ้นในเขตเทศบาลตำบลเขมราช
เบื้องต้นยังไม่มีรายงานว่าคู่กรณีทั้งสองคนเมาสุราหรือไม่
ขณะเดียวกันหลายคนบอกว่าพื้นที่จุดนี้เกิดเหตุตีกันเป็นประจำทุกปี
ถึงแม้ในทุกพื้นที่จะมีมาตรการป้องกันระวังเหตุในการเล่นน้ำสงกราน
แต่ก็ดูเหมือนว่าภาพเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันแบบนี้ก็ยังคงมีให้เห็นกันจนเป็นภาพชินตา
สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเล่นเกินเหตุเกินความพอดี
และเกิดจากฤทธิสุราที่นำพามาสู่ความสูญเสีย